เป็นความรู้สึกของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ
ที่เขาสูญเสียลูกคือเขาอยากมีลูกกันมาก

สุดท้ายภรรยาคือท้องและคลอดลูก
แต่พอคลอดออกมาสองชั่วโมง

และทางโรงพยาบาลไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้
ว่าเด็กเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรค่ะ
นี่นะคะคือคลิปที่คุณพ่อและคุณแม่โพสต์
ระบายความเสียใจ
แล้วสักวันเราจะได้มาพบกันอีก

ลงชื่อพ่อบี แม่น้ำ
คือคุณน้ำแม่ของน้องบอกว่า

กว่าทุกปีเพราะมีเจ้าตัวน้อยมาเติมเต็ม
หลังจากที่เธอกับสามีพยายามกันมาแปดปีเต็ม
เข้าปีที่เก้าเหมือนฝันเป็นจริง
คุณน้ำท้องแล้วก็ฝากท้อง
เลือกคุณหมอเลือกโรงพยาบาลเอกชนจนวันคลอด
กรกฎาคมคลอดธรรมชาตินะคะ
ได้ยินเสียงร้องของลูกนะคะดีใจมาก
แต่ผ่านไปสองชั่วโมงสามีมาบอกข่าวร้าย

หมอแจ้งว่ายังไม่รู้สาเหตุค่ะ
นี่คือข้อความที่เราสรุปมานะคะ
ที่คุณพ่อคุณแม่ได้โพสต์เอาไว้
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา

นางสาวนรดีม่วงจำกัดหรือคุณน้ำอายุสี่สิบสาม
ยังอ่อนเพลียอิดโรยแล้วก็โศกเศร้า
จากการเสียชีวิตของลูกชายนะคะ
จนต้องไปหาคุณหมอดูแลเรื่องของสภาพจิตใจ
เธอบอกว่าคือแม้แต่หน้าลูกชาย
คลอดออกมายังไม่ทันได้เห็นเลยนะคะ

แต่ไม่คิดว่าเสียงร้องนั้นคือเป็นเสียงร้องแรก
และเสียงร้องสุดท้ายของลูกชายที่เพิ่งคลอดออกมา
อยากรู้ว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
อยากให้โรงพยาบาลมาบอกเหตุผลให้ชัด
และรับผิดชอบชีวิตลูกชายเธอด้วย
เราได้ยินเสียงเขาร้องเกือบสิบครั้งดังมาก
แล้วทุกอย่างก็หายไปเลย
ไม่ได้เจอหน้าเขาเลยจน
จนบ่ายสองพี่บีถึงเดินลงมา
บอกว่าลูกไม่อยู่แล้วนะ
แล้วทุกอย่างมันก็พังหมดเลย
เพื่อจะปรับปรุงโรงพยาบาลคือ
ส่วนผู้เป็นพ่อค่ะนายปรีชาแสงศรีแสงจันทร์อายุสี่สิบ
พ่อบอกว่าคือประเด็นคือติดใจการทำงานของคุณหมอค่ะ
ที่เป็นลักษณะของการรับช่วงต่อจากคุณหมอที่ทำคลอด

คุณหมอท่านนี้ให้คำตอบไม่ชัดเลย
ว่าลูกชายเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
พ่อเล่าให้ฟังนะคะว่าหลังคลอด

หมอก็บอกว่าภรรยากับลูกชายปลอดภัยดี
แต่ลูกชายหายใจเองได้ไม่เต็มที่นะ
ตอนนั้นก็คิดว่าเป็นอาการทั่วไปของทารกแรกเกิด
ก็ยังมองเห็นพยาบาลอุ้มลูกชั่งน้ำหนัก

ไปชั่วโมงนึงเริ่มผิดสังเกต

แต่หมอเด็กและพยาบาลอีกสี่ท่านไม่ได้แจ้งให้ทราบ
ไปสองชั่วโมงได้รับข่าวร้าย

พูดว่าถ้าคุณพ่อไม่เชื่อว่าน้องเสียแล้ว
เอามือไปจับที่หน้าอกน้องดูสิ

เรียกนางพยาบาลที่อุ้มน้องอะอยู่ใน
ผมก็ได้ถามคุณหมอเด็กนะครับว่า
คุณหมอครับ เป็นยังไงบ้างครับ
สิ่งที่ได้รับกลับมาคือเงียบ

มีอาการผิดปกติของเด็กหรือเปล่า

ด้านในมีการเอาฉากขาวมากั้น
ซึ่งผมเริ่มมีอะไรผิดปกติสำหรับผมแล้ว

คุณหมอเดินออกมาบอกผมว่าลูกตาย

คุณพ่อบอกว่าหลังจากนั้นก็มีการประชุมของทีมแพทย์นะคะ
แล้วเขาก็พยายามจะถามหมอทำคลอด
คุณหมอทำคลอดเนี่ยส่งเคสลูกชายให้กับหมอเด็กของโรงพยาบาลไปแล้ว

คุณหมอก็ต้องไปทำคลอดอีกเคสหนึ่งของโรงพยาบาลในเครือเดียวกัน
คุณหมอทำคลอดยังตกใจเลยว่าทำไมเด็กถึงเสียชีวิต
ตอนทำคลอดไม่ได้มีภาวะเสี่ยงอะไรเลย
ก็เลยต้องถามทางหมอเด็กนี่แหละที่รับเด็กไปหลังจากคุณหมอทำคลอด
คลอดเสร็จเรียบร้อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณพ่อบอกว่านี่ไงลองดูเอกสารสิเอาเอกสารให้ทีมข่าวดูนะคะ
เอกสารตรวจคันของภรรยาที่คุณหมอทำคลอดตรวจสอบแล้วว่าไม่มีภาวะเสี่ยงเลย

ทั้งตัวภรรยาทั้งเด็กในท้องอะคุณหมอทำคลอดระบุชัดเจนเลยนะคะว่าการคลอดก่อนกำหนดเป็นศูนย์ก็คือไม่มีการคลอดก่อนกำหนด
แท้งเป็นศูนย์ก็คือไม่พบการแท้ง
น้ำคร่ำแตกเองโดยธรรมชาติ รกปกติ รกสมบูรณ์เนี่ยมันไม่มีภาวะอะไรที่เป็นความเสี่ยงทั้งนั้นเลย
อืมคุณพ่อก็เลยไปขอเอกสารยืนยันจนได้มานะฮะเป็นสาเหตุการตายคือการทำงานของปอดไม่สมบูรณ์ การหายใจผิดปกติการคลอดก่อนกำหนดแล้วก็มีภาวะน้ำเดินก่อนกำหนดนะฮะ
นี่ฮะซึ่งบอกว่ามันก็ขัดแย้งกับข้อมูลต่างที่ตั้งแต่ภรรยาเนี่ย ฝากคันอะไรมาพวกนี้ด้วยนะครับ
ทนายความที่มาดูแลคดีนี้ให้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่ากรณีที่ทางโรงพยาบาลเนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่าเคสนี้ครอบครัวไปทำคลอดที่คลินิกเอง
ไม่ได้ไปทำคลอดโรงพยาบาลขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะครอบครัวมีเอกสารว่าคลอดกับทางโรงพยาบาลชัดเจน
เราก็พยายามติดต่อทางโรงพยาบาลนะฮะเป็นเอกชนนะฮะ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าอยู่ระหว่างการประชุมกรณีที่เกิดขึ้นกัน

วันนี้ยังไม่ได้ให้ข้อมูลออกมาก็เป็นมุมของคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
แล้วก็ทนายความนะครับเดี๋ยวรอฟังทางโรงพยาบาลก็แล้วกันนะครับ